ลอตเตอรี่โอระเวงซีรีส์ใหม่เกิดขึ้นที่
จังหวัดสกลนคร คือมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
อ่าคำว่าลอตเตอรี่เนี่ยต้องถูกรางวัลด้วย

กับนางรัตนาซึ่งเป็นผู้ขาย
ลักษณะซื้อเซ็นก็คือชอบเลขไหนชี้ไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนว่านี่ฉันซื้อแต่ยังไม่ได้ให้เงิน
นี่คือลักษณะของการเซ็นซื้อเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นก็ผ่านไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งและภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
วันนี้เองนะคะคุณป้าไพมณีซึ่งเป็นคนซื้อ
เดินทางมาที่สถานีข่าวของเรา
เพราะเดี๋ยวตอนเย็นจะต้องมาออกรายการสดนะคะ

ยังอยู่นะคะ ได้มีโอกาสไปพูดคุยนะ เราแอบไปคุยมาก่อน
อยากรู้ที่สุดเลยว่า หลังจากที่รู้ว่า
ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งพอติดต่อกลับไปเนี่ย

เจรจากันว่ายังไงคนขายเขารับไหม
เขาบอกยังไงเขาตอบเขารับเขาปฏิเสธ
อย่างไร คือวันที่หนึ่ง

แต่ก็พยายามที่จะติดต่อนะคะ

ใครเขาก็ซื้อกันแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วง

เอ๊ะทำไมยังไม่มาเก็บตังค์สักที

แล้วก็รู้ว่าตัวเองเอ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง

พยายามติดต่อกลับไปอีกที

วันที่สี่มีนาคมเนี่ยพอพูดคุยไปว่า

คนขายบอกมาว่าแน่ใจเหรอ

ที่บอกว่าซื้อไปมันเป็นรางวัลที่หนึ่งจริง
มุ้ยขายไปให้คนอื่นแล้ว
ไว้หรอกไม่ได้เก็บไว้หรอก คือถามด้วยนะว่าอ่าไหนลองบอกซิซื้อเลขอะไร
ไปชุดที่เท่าไหร่ตัวเลขสลากตัวเลขอะไรป้าแกบอกป้าภัยบอกโอ้ใครใครจำชุดบ้างนี่

นี่เป็นการนี่เป็นข้อมูลที่ได้นะคะ
ในการคุยครั้งสุดท้ายก็คือช่วงวันที่สี่

พื้นที่ไปไปเจอกับทั้งป้าอภัยมณีเองแล้วก็นี่คือป้ารัตนาที่คนขายเนี่ยนะคะ
คือทีมข่าวของเราไปพูดคุยในช่วงพูดคุยกับคุณป้าภัยมณี
คุณป้ารัตนาโทรเข้ามาด้วยนะ โอ้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลสำคัญด้วย อ๋อ
เนี่ยนะคะ อันนี้ป้ารัฐนะบอกก่อนนี่คนขายนะ ป้ารัตนานะคะ
คนขายนะคะแต่ข้อมูลที่ได้เนี่ยได้ในช่วงที่ไปคุยกับคุณป้าคนซื้อ
คุณป้าภัยมณีอ้าวฟังเสียงหน่อยค่ะว่าสองคนนี้การพูดคุยครั้งที่สอง
เขาว่ายังไงกันบ้างค่ะ แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง
พี่มั่นใจเพราะว่าเลขตัวนี้พี่เคยตามหาซื้อห้าสามแปดแล้วพี่ก็พูดเล่นกับ
น้องน้องกลุ่มนางนางลำของพี่ประจำว่าอยากจะซื้อเลขห้าสามแปด
แต่วันนั้นพี่ไปเห็นแปดสามห้าห้าสามแปดพี่ก็ยังว่ากับรัฐอยู่ดีว่า
เลขตัวนี้มันแปลกเนอะแล้วก็ยังพูดกับน้องน้องนางลำว่า
เลขตัวนี้แปลกนี่มันชอบออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาเอาพี่ก็ยังเว้ากับน้องนางรำก็ได้ยินกันทุกคนอยู่ในวัดธาตุนารายณ์นะ
นาง จักแล้วนางหักก็ได้จำเพราะว่าลูกค้านางเยอะ
ไม่ได้จำนางไม่ได้จำตรงนั้น ด้วยความที่ว่าหนึ่ง
พี่ก็รู้ว่ารัฐขายเป็นแบบนี้ตลอดถ้ามีคนจองแล้วเขียนชื่อแล้ว
รัฐจะไม่เอาออกมาขาย แล้วเงินก็ไม่จ่ายแล้วก็มารับลอตเตอรี่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นอย่างนั้นเหรอ
นี่กลับมาเป็นชุดเลยค่ะ
ทีนี้วันนั้นวันนี้จากที่เราได้คุยกับป้าภัยเนาะ
ภัยแกบอกก็วันนั้นที่ตกลงกันอะเอ่อป้ารัฐก็ยังเห็นอยู่ว่าป้าภัยเนี่ย
เขียนชื่อเรียบร้อยแล้วแล้วป้าภัยบอกป้าภัยเห็นว่านางรัฐเนี่ย
เอาสลากที่ป้าภัยสลักหลังเขียนชื่อไว้เรียบร้อยที่ว่าจะซื้อจองไว้ก่อน
ซื้อเซ็นอะพับใส่กระเป๋าไม่ได้เอากลับไปวางที่แผงอะ
ลักษณะมันก็เหมือนกับว่ากันเอาไว้แล้วไม่ใช่หรอ เออก็เป็นงานตกลงไว้แล้วว่า
อ้าวนี่ใบนี้ป้าภัยซื้อ เอาบอกงี้ก่อนคือวันนี้เราเจอป้าภัย
เพราะป้าภัยมาไทยรัฐทีวีแต่ถ้าป้ารัฐอยากจะชี้แจง
ติดต่อมาทางไทยรัฐทีวีได้เหมือนกันนะคะเราก็อยากฟังความทั้งสองข้างเหมือนกันนะ
ค่ะเอาจากที่คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยืนยันความถูกต้อง
ทั้งสองฝ่ายแหละทั้งฝ่ายป้าภัยเองทั้งฝ่ายป้ารัฐเองเนี่ยนะคะ
ซึ่งป้าภัยเองก็บอกว่างั้นอย่างนี้ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วกัน
ถ้าตัวเธอเองผิดเอาจำผิดหรืออะไรผิดก็ตามขอยอมรับผิดนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตัดสายไปไม่ได้ ใช่คือตอนนี้ป้าภัยบอกว่า
อยากเจอลอตเตอรี่ใบนั้นที่แกเขียนสลักหลังชื่อภัยมณีเอาไว้อะ
ว่ามันมีอยู่จริงไหมจะได้เอามายืนยันเรื่องราว แล้วก็จะได้รู้ความจริง
ตำรวจภูทรเมืองสกลนครเมืองสกลนครก็เลยบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสั่งการไปแล้วล่ะ
ประสานไปทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วให้อายัดสลากฉบับที่มีลายมือชื่อของป้าภัย
เขียนว่าภัยมณีไว้ด้านหลังเนี่ยถ้ามีใครเอาสลากแบบนี้มาขึ้นเงินอายัดไว้ก่อนเลย
แหมเรื่องนี้ต้องถามผู้รู้นะคุณสุภาษารา ผู้รู้ในเรื่องนี้จะมีใครเป็นไปไม่ได้นอกจาก ใช่ค่ะ
ความจริงก็คือความจริงครูปรีชาไคร่ครวนบอกแบบนี้ค่ะ
เออครูว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดแม่ค้านะเพราะการซื้อขายแบบนี้มันถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์
ไม่ผิดที่แม่ค้าจะนำลอตเตอรี่ไปขายให้ใครก็ได้เพราะไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันว่าลูกค้าจะมาจ่ายเงินและรับสลากกลับไป
ครูปรีชาว่าแบบนี้ ทนายรณรงค์แก้วเพชรสวนขึ้นมาทันที ในฐานะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่า
จริงแล้วการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นสังหาริมทรัพย์อย่างหนึ่งนะถ้าซื้อแล้วจ่ายเงินหรือยังไม่จ่ายมันไม่ใช่สาระสำคัญ
ต่อให้สลากใบนั้นถูกหรือไม่ถูกรางวัล
แม่ค้าหรือลูกค้าก็มีสิทธิทวงเงินเพราะสลักหลังเอาไว้แล้ว
กรรมสิทธิ์การครอบครองถูกโอนไปแล้วตั้งแต่ตกลงซื้อขายกัน
เขาบอกเคยมีแนวคำพิพากษาสารดีกาด้วย
ว่าถ้าซื้อโดยสุจริตเนี่ยกฎหมายให้ความคุ้มครองผู้ซื้อรายที่หนึ่ง
ส่วนคนที่สองไม่ต้องคืนเงินแต่อาจถูกฟ้องได้
ส่วนแม่ค้ารับผิดชอบเต็มเพราะกรรมสิทธิ์ถูกโอนไปแล้ว
ถ้าเอาไปขายให้คนอื่นมีความผิดข้อหายักยอกทรัพย์
และต้องจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนด้วยอาจจะเข้าข่ายขออภัย

ฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและกองสลากก็แล้วกันนะ

รอแล้วตามที่คุณอรัชพรบอกไป

ส่วนเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นประเด็นนะคะว่า

มีคนไปแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะที่ลักษณะขออภัยขอใช้คำนี้นะคะ
นี่เป็นการขายหวยออนไลน์หรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ที่เห็นให้คุณผู้ชมดูนี่เป็นกองสลักดอตคอมนะ
แสดงสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อจำหน่ายสังเกตที่ด้านบนระบุว่า
ตเตอรี่ออนไลน์ซื้อเองง่ายจ่ายโดยรัฐบาล
แต่ที่สังเกตในเว็บมีการระบุว่าทางร้านจัดจำหน่ายลอตเตอรี่ แปดสิบ บาททุกใบ
บวกค่าดำเนินการยี่สิบทุกใบแสดงว่าถ้าซื้อที่เนี่ย
มันจะเป็นหนึ่งร้อยบาท อืมน่าสิล่าสุดนะคะ ได้เหรอ
อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่ากองสลากดอตคอม
ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายสลากไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับสำนักงานสลาก
แต่ชื่อเนี่ยไปเหมือนกันเท่านั้นเอง
ย้ำว่าไม่ใช่นะไม่ ได้มาจากรัฐบาลไม่ได้มาจากกองสลากนะคะ ไม่ใช่นะค่ะ